มีถนนเส้นหนึ่งชาวบ้านบอกมีแก๊งปลาหิน

ล่าสุดเนี่ยชาวบ้านโดนอีกแต่คราวนี้เขาไม่ยอมนะครับ
เขาขับรถไล่วนหาจนเจอรถต้องสงสัยนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะไล่ตามหาจนเจอ แต่ผู้ต้องสงสัยนี่โกยแนบหนีเข้าไปโน่น ค่ะ
คืออ้างว่าก็รถที่ขับผ่านไปผ่านมาชอบเปิดไฟสูง
เขาโดนไฟสูงเขาก็โมโห เอาหินไปปลาเขาโอ้อย่างนี้มันได้เหรอนี่ฮะ
ล้อมจับกันนะครับทุกผู้ชมครับ ชาวบงชาวบ้านมาช่วยกันเต็มเลยนะฮะ
เพราะว่าผู้ต้องสงสัยคนนี้เนี่ย
เขาเชื่อว่าเป็นคนก่อเหตุนี่เห็นไหมฮะร่องรอยของรถของเขานะครับ
เอาหินเนี่ยเครื่องใส่ปลาใส่รถที่เขาขับผ่านไปผ่านมา
เป็นถนนเส้นระหว่างพระพลาชัยบ้านท่าเสด็จนะครับ
ในพื้นที่หมู่เจ็ดตะบนพระพลาชัยอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
รถเสียหายหลายคัน นี่อันนี้เป็นล่าสุดนะฮะคันนี้นะฮะ
โดนเข้าไปไม่น้อยนะ จนเป็นที่ร่ำลือว่าถนนเส้นนี้มีแก๊งปลาหินก่อกวนอยู่นี่
คุณออยเป็นเจ้าของคลิปนี้นะครับบอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวี
บอกว่ามีผู้เสียหายหลายคนถูกผู้ชายคนนี้เคยปลาหินใส่รถนะฮะ
แล้วพอไปไล่จับได้เนี่ยผู้ก่อเหตุบอกว่าโมโหที่รถที่ขับผ่านไปผ่านมาเปิดไฟสูงแยงใส่ตา
ซึ่งคนที่เขาถูกปลาหินใส่รถเขาไม่เคยรู้จักกับผู้ชายคนนี้เลยนะครับ
แล้วคุณออยเนี่ยเขาบอกเขาเจอเหมือนเขาก็ไล่ตามหาวนจนเจอนะ
ขับรถวนหาจนเจอเจอจักรยานยนต์ต้องสงสัยก่อน
ตอนที่ไปถึงท่อไอเสียยังร้อนอยู่เลยจอดอยู่ที่บ้านแต่เจ้าของรถไม่อยู่
เลยแจ้งตำรวจให้มา ตรวจ สอบตำรวจมาถึงก็ไล่จนเจอนะฮะอยู่ตอนเนี้ย
ผู้ชายคนนี้ไปซ่อนอยู่บนต้นมะม่วงหลังบ้าน ท่อไอเสียยังร้อนอยู่เลย
เขาไล่มาจากถนนจอดอยู่ที่บ้าน แต่ก็ไม่กล้าบุกรุกไง
แจ้งตำรวจนี่ฮะมาถึงซ่อนอยู่บนต้นมะม่วงหลังบ้าน
จนสุดท้ายเขาก็ยอมรับ นี่มีคนโมโหเห็นไหมฮะ อ่า โดน

เพราะว่าตอนที่บรรดาผู้เสียหายเขามาไล่ปิดล้อมใต้
ต้นมะม่วงกันเนี่ยที่เขาปีนขึ้นไปเนี่ยหลบขึ้นไปเนี่ย
เขาเครื่องรองเท้าลงมาใส่คนอื่นเขาเขาเครื่องรองเท้าลงมา

รถขับผ่านไปผ่านมานี่มาเปิดไฟสูงนี่แยงใส่ตาเขา
ก็อยู่ที่บ้านใช่ไหมคุณไปอยู่แถวถนนแล้วคุณบอก
ไฟแยงใส่ตาแล้วไปเอาก้นหินเครื่องใส่เขาได้ยังไง
ตำรวจตรวจปัสสาวะนะครับพบสารเสพติดนะครับทุกผู้ชมครับ
ก็แจ้งเขาหาเรื่องเสพยาเสพติดไปด้วยนะฮะ
สพอูทองนำไปดำเนินคดีเรียบร้อย ส่วนรถของคุณออยเนี่ยนะ
เนี่ย คืออู่เขาประเมินเนี่ย ค่าทำสีค่าพังเสียหายก็เกือบหมื่นนะฮะ

ไปยืนเที่ยงกับมันพักนึงเป็นชั่วโมงเลยแหละ

หน้าน้องคนนู้นนะที่นั่งรถกระบะ
ครับน้องมันเพื่อที่จะขึ้นไปดันให้มันลงมา
โดนหน้าพอดี ก็ลงกันหมดทีเนี้ย
วันนี้คุมตัวไปได้นะ วันหน้าไม่รู้ยังไงต่อ ค่ะ
ดูท่าทีแล้วไม่น่าจะใช่สาเหตุเพราะไฟรถมันแยงตาหรอก

น่าจะอย่างนั้นนั่นแหละ นะคะดูจากลักษณะท่าทางแล้ว